พฤศจิกายนที่ผ่านมาแถวแยกออตก.

มีผู้หญิงคนนึงค่ะขับรถเบ้นมา

เขามาเคาะเคาะกระจกรถกระจกลงถ้ำ
เหมือนจะถามทางแต่สรุปสุดท้ายแล้ว

ใส่หน้าเต็มเลย สาดเข้ามาในรถนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ตำรวจสนบังซื้อควบคุมตัว

พริกน้ำปลาใส่สาวขับรถเบนท์เอาตัวไปทำแผน
เขาก็ยอมรับเนี่ยสาวคนนี้นะคะ

เป็นการรับจ้างมาแลกกับเงินหลักหมื่น
โดยมีการอ้างถึงคนที่จ้างบอกว่าชื่อเจดาค่ะ

ควบคุมตัวนางสาวนิพาพรสมุทรคีรีอายุสามสิบเก้าปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์
สาดพริกน้ำปลาใส่นางสาววาสนา เวสารัชเวศอายุ สี่สิบแปด ปี
เอาตัวไปทำแผนนะคะที่บริเวณแยกสารเยาวชนครอบครัวกลาง
หลังจากจับกลุ่มตัวได้ที่ริมถนนเจริญราชกรุงเทพ
พร้อมรถจักรยานยนต์คันนี้เลยเป็นคันที่ใช้ก่อเหตุ
คนก่อเหตุก็คือนางสาวนิพาพรยอมรับว่าก่อเหตุจริง
คนที่ว่าจ้างมาชื่อว่าเจดา
ให้มาก่อเหตุแลกกับเงินหลักหมื่น
ซึ่งเจดาอ้างว่าผู้เสียหายไปแย่งสามีของเพื่อน
เพื่อนของเจดาชื่อว่าเจ๊ส้ง
ซึ่งเจดาต้องการสั่งสอนสาวขับรถเบนท์
โดยให้สาดพริกน้ำปลาใส่หน้าเลย
แล้วมีการย้ำด้วยนะช่วงของการก่อเหตุ

บอกหลังก่อเหตุให้หยิบกระเป๋าภายในรถ
ของนางสาววาสนาผู้เสียหายมาด้วย
เพราะอยากได้โทรศัพท์มือถือ
เพราะในโทรศัพท์มือถือเชื่อว่าน่าจะมีรูป
รูปนี่แหละจะเป็นหลักฐานที่ชี้ว่า

คนขับรถเบนท์ไปเป็นชู้ของเพื่อนเธอ
แต่ทีนี้ผู้ก่อเหตุไม่ได้หยิบมาด้วย
เพราะคิดว่าไม่ได้สลักสำคัญอะไรนะคะ
หลังก่อเหตุประสบความสำเร็จแล้ว

เพื่อขอเงินค่าจ้างหลักหมื่นตามที่ตกลงกันไว้
แต่ทีนี้เจดาไม่ให้เงิน
บอกว่าทำงานไม่สำเร็จนี่
เพราะไม่ได้หยิบกระเป๋าสตางค์ของผู้ขับรถเบนท
ก็คือผู้เสียหายเอามาด้วย
ผู้ว่าจ้างอ้างว่าก็ทำงานไม่สำเร็จ

และทีนี้เธอบอกว่ามาทราบที่หลังว่าผู้ว่าจ้าง
ไม่ได้มีปัญหากับผู้เสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ
เพียงแต่กำชับให้หยิบกระเป๋าสตางค์มาเท่านั้น
เพราะเชื่อว่าในกระเป๋ามีเงินแปดแสนบาท
และแหวนเพชรอีกสองวง
ตอนนั้นโมโหมากค่ะและคิดว่าเธอนี่ถูกหลอก
เพราะถือว่าได้ยื่นขาข้างหนึ่งเข้าคุกไปแล้ว
และรู้สึกผิดจึงได้ติดต่อไปหาผู้เสียหาย
ก็คือนางวาสนาเพื่อสารภาพผิดทุกอย่าง
และส่งหลักฐานเป็นภาพการสนทนาผ่านไลน์
ในการทวงเงินค่าจ้างให้อีกด้วย
ผู้ก่อเหตุยืนยันด้วยว่าส่วนตัวเธอกับผู้เสียหาย
ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยผิดใจกันมาก่อน
แต่รับก่อเหตุเพราะต้องการเงินหลักหมื่นนี่แหละค่ะ

นาเนี่ยไปแย่งแฟนเขา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะมันหลอกลวงค่ะมันโกหกจริงแล้วคือหนูอะพอหนูทำได้สองวันหนูก็ส่งข้อความทางทาง เฟซบุ๊ก ไปบอกเจ๊เลยว่าหนูเป็นคนทำเองหนูขอโทษเจ๊จะทำอะไรหนูก็ได้ เพราะว่าหนูหนูโดนหลอกจริงๆ นางวาสนาผู้เสียหาย
ยืนยันว่าเธอไม่รู้จักกับเจดาหรือเจ๊ส้งนะคะ
และส่วนตัวไม่มีศัตรูที่ไหนไม่เคยขัดแย้งกับใคร

เรื่องที่เกิดขึ้นคาดว่าน่าจะเป็นการประสงค์ต่อทรัพย
เพราะว่ามีการย้ำว่าให้หยิบกระเป๋าในรถมาด้วย

อยากให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวตามหาเจดาให้ได้
เพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลการทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
สำหรับผู้ที่ก่อเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนเก้านาฬิกาที่ผ่านมาเอาตัวไปฝากขังแล้วนะคะ
ที่สารอาญารัชดาพิเศษค่ะ

คนก่อเหตุทำเองสาดเองยอมรับเองนักเลงพอ
สุดท้ายต้องการเงินแค่ห้าหมื่น
ตัวเองเนี่ยโดนดำเนินคดีแถมเงิน ห้าหมื่น ก็ไม่ได้ ถูกหลอก ด้วยนะ ไม่ ได้ด้วย ค่ะ